พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์สไลด์หนอนที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ

เขาบอกว่าขี่รถจักรยานยนต์ผ่านจุดนี้
ที่เก่าเวลาเดิมสองวันติดต่อกัน
เห็นผู้ชายคนเดิมทำลักษณะเดิมก็คือ
ยืนช่วยตัวเองอยู่อยู่ริมถนน

ถ้าเป็นวันที่สามล่ะแล้วถ้าตามมาล่ะ
ข่มขืนจะทำยังไงตำรวจมาจัดการให้หน่อยนะ
จับผู้ชายคนนี้ไปจับกลุ่มตัวเขาได้นะ
แต่เขามีเหตุผลเขามีเหตุผลเขาบอกว่า
มันจำเป็นที่เขายืนทำแบบนี้อยู่ริมถนนมันจำเป็น
เหตุผลเขาคืออะไรฟังพร้อมกันค่ะ
ผมไม่ได้ตั้งใจเฮ็ดครับ มันออกมาเอง คือมดแดงมันกัดผมผมก็เลยบัดนี้มันได้แข็งครับ ผมก็เลย ผมไม่ได้ตั้งใจเฮ็ดเขาปานนั้นครับ ผมก็ได้เฮ็ดงานครับ ผมก็ได้ปั่นจักรยานออกมา หามดแดงหาหยังเล่นไปครับ คุณผู้ชมอาจจะได้ยินไม่ถนัด เหตุผลคือมดแดงมันกัด จุดจุดจุดผมครับ เออมดแดง กัด
เออผม ผมบ่ได้ตั้งใจนะครับ ก็เลยต้องเอาออกมาอย่างนั้น เออ

แดงกัดสองวันเลยแล้วก็ต้องเอาออกมาเอามดแดงออก
แล้วช่วงที่จับมดแดงอะมันก็มันก็แดงไป
มันก็เลยมีอารมณ์ขึ้นมา เออเอานายสุดใจนะคะ
อายุสี่สิบสองปีค่ะเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าวันเกิดเหตุมันร้อน
แล้วเขาบอกช่วงที่หามดแดงอยู่นะมันก็ต้องตีรังมดแดงไง

มดแดงมันเข้าไปในร่มผ้าของเขาเขาก็เลยควักออกมาทั้งพวงเลย
ไม่ไม่ใช่พวงรังมดแดงนะ พวงของเขาเนี่ย พวงสวรรค์
เพื่อที่จะไล่มดแดงออกเป็นจังหวะพอดีพอดีค่ะ
หญิงสาวสองคนขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาพอดีเลยและเห็นพฤติกรรมของเขา
เขาบอกสองคนนั้นเข้าใจผิดเออเขาบอกแบบนี้
และหลังจากที่หญิงสาวสองคนผ่านไปเรียบร้อยแล้วเขารีบเก็บเลยนะ
พวงของเขาเนี่ยแล้วก็ปั่นจักรยานกลับบ้านอืม
ไปถามนักศึกษาสาวสองคนอายุสิบเก้าปี
เขาให้การบอกว่าสุดใจสุดใจก่อเหตุสองวันติดเลยนะ
ช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้ขี่มอเตอร์ไซค์กลับจากซื้อกับข้าวที่ตลาด
สุดใจก็นั่งถอดเสื้อผ้าอยู่ริมถนนแล้วก็สักพักก็ยืนขึ้นมาสำเร็จความไคร้ด้วย
และเมื่อวานอีกอีกที่ที่เก่าเวลาเดิมเจอสุดใจอีกแล้วทีนี้ยืนเลย
ยืนอยู่ริมถนนเลยสำเร็จความไคร้สไลด์หนอนอยู่
ด้วยความกลัวว่าอาจจะถูกทำไม่ดีไม่ร้ายเพราะมันเกิดขึ้นสองวันแล้ว
เป็นการตั้งใจหรือเปล่าที่จะทำให้เธอสองคนนี้เห็น
แล้ววันหลังเดี๋ยวตามถึงหอพักเดี๋ยวเรื่องจะยุ่งนะ
เธอก็เลยตัดสินใจโทรศัพท์แจ้งตำรวจให้มาจับ
ตำรวจถามไปเขาก็ตอบว่ามดแดงมันกัดเขา
เขาก็เลยเอาออกมาปัดมดแดงตำรวจไม่เชื่อค่ะ
แดงอะไรจะกัดสุดใจสองวันต่อกันตำรวจบอกแบบนี้
พาตัวกลับโรงพักเลยค่ะแจ้งข้อกล่าวหากระทำการอัน
ข้อหากระทำการอันควรขายหน้าต่อธารกำนันค่ะ
ไปที่จังหวัดนนทบุรีกันหน่อยนะคะคุณผู้